ขอถามคุณหน่อยว่าทุกวันนี้เคยถามตัวเองบ้างไหมว่ามาไกลแล้ว
มาไกลหมายถึงอะไรหมายถึงหน้าที่การงานหมายถึงอะไรหมายถึง อันนั้นดิฉันไม่สนดิฉันหมายถึงความสวยอะเคยคิดไหมว่าตัวเองมาไกล
ก็มาไกลเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ก็อยากจะไปไกลได้มากกว่านี้นะคุณผู้ชม แต่คนคนนี้เขาบอกเลยว่ายอมรับตัวเองว่ามาไกลไกลไกลซะ เหลือเกินนะคะสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยอาสยามนั่นเอง ค่ะ
เนี่ยไม่ได้มีใครแท็กมาอัพเองนักเลงพอนะ คะ เออ ภาพ ซ้ายใบเตยอัพเองภาพขวาตัวเองก็อัพเองคือเปรียบ เทียบกันมาเลยสอง สองแบบนะคะก็ใ ห้เห็นว่ามาไกลมาไกลซะเหลือเกินนะคะ เออไม่ต้องมี ใครแฉนะ จ๊ะ อืม ค่ะ
ก็เลือกเอารูปสมัยวัยกระต่อช่วง
ประกวดร้องเพลงมาตอนเด็ก

ภาพขวาใบเตยอายุสามสิบแล้ว

ซึ่งใบเตยเองก็นั่งยันนอนยันว่า
ความสวยที่ได้มามาไกลครั้งนี้นะคะ

หนังหน้าทุกอย่างบนหน้าเธอ

แต่ก่อนเนี่ยก็รู้สึกว่าเออฉันแบบขี้เหล่มากจริง

ตอนนั้นมันยังไม่มีอะไรสักอย่างอะพี่

ก็ได้เท่านั้นแหละแต่ใบหน้าทุกอย่างอะ

เรื่องแซะใบเตยว่ามันต่อให้ไม่ใช่ภาพนี้

พี่คิดดูหนูโพสต์รูปลงไอจีหนูมีงานทุกวัน

ซึ่งเราก็เลยแบบว่าเออเราก็เลยเขียนไป

คิดว่าให้ดูเป็นแบบเรื่องราวในการให้กำลังใจตัวเอง
ในการดูแลรูปร่างหน้าตา
เป็นว่าโดนกระแสตอบกลับอีกว่าเออ
โกหกว่าแบบต้องมีพบพงพบแพทย์บ้างแหละ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเธอก็บอกว่าขอขอบคุณช่างแต่งหน้าที่เคยมาแต่งให้เธอด้วยนะคะ ยาวเหยียด

เธอบอกไม่ทำเชื่อไม่ทำก็ไม่ทำ